วันนี้ผมมีหนึ่งตัวอย่างชีวิตของชาวนาท่านหนึ่งคุณผู้ชม
ชีวิตเขาเคยล้มจากราคาข้าวตกต่ำแทบจะลุกขึ้นมาไม่ได้ครับ
แต่วันนี้เขาบอกว่าเขาสามารถลุกขึ้นมาได้เหมือนกับมีชีวิตใหม่ได้เกิดใหม่
เพราะว่าเขาหันจากการปลูกข้าวไปปลูกพืชอื่นทดแทน
ณวันนี้ราคาข้าวตกต่ำแน่นอนรายได้จากการขายข้าวลดลง
แต่ว่าเขายังพอมีรายได้จากการปลูกพืชอื่นไปขายครับ
เอาเงินไปจุนเจือครอบครัวรวมทั้งสามารถนำไปใช้หนี้ได้จนหมดเลยนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับความจริงเรื่องนี้ โดยรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
พื้นนากว่า สี่สิบ ไร่ของสุวรรณีปานเกิด ชาวนาหมู่ที่ สี่ ตำบลวังตะเคียน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท
ถูกแปลงสภาพเป็นไร่มันสำปะหลังและไร่อ้อย
ในอดีตสุวรรณีปลูกข้าวทั้งหมด เจ็ดสิบหก ไร่ แต่แบ่งพื้นที่มาปลูกพืชชนิดอื่น
ตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ที่เธอได้เรียนรู้จากโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา และคาดหวังว่าจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
จากการเก็บมันสำปะหลังและอ้อย มากกว่า หกสิบ ตันขายในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งสามารถทดแทนรายได้ที่ลดลงในช่วงที่ราคาข้าวตกต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ได้
ตั้งแต่ทำนามาเกือบสิบปีก็มีปีนี้เนี่ย ถูกสุดถูกมากๆเลยแหละ ต่ำมาก
ถ้าเกิดว่าเราทำอย่างเดียวเลยกันนะ ทำทำถ้าเกิดเราทำอย่างเดียวถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดราคาถูก
เราก็จะแบบเหมือน เหมือนจะขาดทุนอะถ้าถามว่าเดือดร้อนเท่ากับคนอื่นไหม
ก็เราของของพี่เนี่ยมันจะเดือดร้อนน้อยกว่าคนอื่น
สุวรรณีเล่าว่าราคาข้าวตกต่ำทุกปีทำให้รายได้ลดลงจนกระทบภาระค่าใช้จ่าย
และยังมีหนี้กว่าอีกหกแสนบาท จึงได้ปลูกพืชผสมผสานตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่
เพื่อให้มีรายได้เข้ามาต่อเนื่องและไม่หวังพึ่งมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐ
การปลูกพืชตามแนวพระราชดำริยังช่วยลดต้นทุนการทำนาเหลือเพียงไร่ละ สามพัน บาท
เพราะใช้ปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพ
จากเดิมการทำนาหนึ่งไร่ มีต้นทุนสูงกว่า ห้าพัน บาท
นอกจากนี้ผลผลิตที่ได้ยังปลอดสารพิษ

สุวรรณียังแบ่งที่นาอีกสามไร่จากทั้งหมดสามสิบหกไร่

ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากราคาข้าวตกต่ำได้
โดยข้าวหอมปฐุมที่ปลูกเพื่อบริโภคเองทั้งหมดนี้
จะเก็บเกี่ยวได้ประมาณหนึ่งตันเศษ
สามารถเก็บไว้บริโภคได้นานถึงหนึ่งปี
แล้วก็มาปรับเปลี่ยนปรับปรับปรับการดำเนินชีวิตของเรา
ปรับวิธีการทำทำการเกษตรเรา

เรามีภูมิคุ้มกันนะเรา ยังไงเราก็อยู่ได้
อดีตที่ผ่านมาสุวรรณีเคยเป็นหนี้สูงถึง แปดแสน บาท
จากที่ต้องถ่ายถอนที่นาที่ถูกยึด
แต่หลังจากยึดแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่
และดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

จนสามารถปลดหนี้ลงได้เกือบครึ่ง
การใช้ชีวิตที่พอเพียงทำให้สุวรรณีกลับมายิ้มได้อีกครั้ง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน